วันนี้เราพูดถึงเรื่องของประเพณีต่างกันเนอะ
เรื่องของงานบุญงานบวชนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เราเห็นอยู่ทั่วไปอยู่แล้ว
แต่ที่เราจะให้ดูเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะเป็นงานบวชสุดอลังการสุดโหด
แล้วก็เป็นงานบวชที่สร้างสีสันมากซึ่งแต่ละงานแต่ละที่แต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันเลย
มีที่ไหนอะไรบ้างนั้นไปดูกันหน่อยครับ
ถ้าพูดถึงประเพณีไทยที่สร้างสีสันและความสนุกสนานให้กับครอบครัวญาติมิตรและเพื่อนบ้าน
คงจะหนีไม่พ้นประเพณีงานบวชแน่นอน
งานบวชเป็นประเพณีไทยที่สืบเนื่องมาแต่โบราณการ
ชายไทยเมื่ออายุครบบวชก็ต้องเข้าพิธีอุปสมบทเพื่อศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ให้ตนเองและบิดามารดารวมทั้งหมู่ญาติอีกด้วย
วันนี้เราจะมารวบรวมสีสันงานบวชของแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยมาฝาก
บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาจ้า
เริ่มกันที่ขบวนแห่นาคด้วยรถโม้ปูน
ขบวนแห่นาคสุดแปลกนี้เกิดขึ้นที่บ้านบงตำบลบ้านคูอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์
เจ้าภาพคือนายประภัยแก้วบัวพาอายุห้าสิบสองปี
และยังเป็นเจ้าของธุรกิจประกอบรถโม้ปูนด้วย
งานนี้เขาใช้รถโม้ปูนเก้าคันสำหรับบวชลูกชาย
และคนงานในโรงงานที่อยากจะบวช
โดยมีการดัดแปลงส่วนท้ายของรถบริเวณช่องใส่ปูนทรายมาเป็นที่นั่ง
ไว้สำหรับให้นาคและพ่อแม่นาคนั่ง
และที่สำคัญงานนี้นายประภัยรับเป็นเจ้าภาพเองทั้งหมด
จากรถโม้ปูนไปต่อกันที่รถเกี่ยวข้าวกันบ้าง
ไปกันที่ตำบลรำมศักดิ์อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านต่างพากันฮือฮาเมื่อนายสมชายและนางเล็กระเบียบ
สองสามีภรรยาได้ใช้รถเกี่ยวข้าวซึ่งเป็นเครื่องมือทำมาหากินของครอบครัว
มาใช้แห่นาคลูกชายเพื่อนำไปอุปสมบทที่โบสถ์วัดโพเอน
โดยมีพ่อแม่พี่น้องนั่งอยู่บนรถเกี่ยวข้าวแล่นไปตามถนน
พร้อมเครื่องแห่แตรวงและผู้ที่มาร่วมงาน
และเหตุผลที่ครอบครัวนี้ใช้รถเกี่ยวข้าวมาแห่นาค
เพราะเชื่อว่าเป็นการเสริมบารมีให้แก่ครอบครัวที่มีอาชีพเป็นชาวนา
และมีรถเกี่ยวข้าวคันนี้ช่วยหาเงินสร้างรายได้มากว่า ยี่สิบ ปีนั่นเองจ้า
ยังไม่หมดไปต่อกันที่ขบวนแห่นาคด้วยม้า
โดยมีง้อป่าซาไก่ขี่ควายเผือกเข้ารวมด้วย
ที่จังหวัดนครปฐมก็ฮือฮาไม่แพ้กันค่ะ
แห่นาคที่นี่มีทั้งม้าและควายเผือกเข้ามาร่วมขบวนด้วย
งานนี้เจ้าภาพคือนายอาทิตย์และนางกฎชกรสร้อยทองมูล
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลบางแขมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ที่จัดงานบวชให้กับลูกชาย
บรรยากาศในงานเป็นไปอย่างคึกคัก
โดยนาคได้ขึ้นนั่งม้าแห่ที่ถูกแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างสวยงาม
และเต้นไม้เหยาะไปตามจังหวะเพลง
มีแต่วงเล่นดนตรีประกอบอย่างสนุกสนาน
และไฮไลท์ของงานก็คือ
น้าชายของนางลงทุนแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นเจ้าเงาะป่าซาไก่
ขี่ควายเผือกมาร่วมงานด้วย
เรียกได้ว่าสร้างความสนุกสนานและตื่นตาให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากล่ะค่ะ
ไปต่อกันที่จังหวัดพิศนุโลกขอบอกว่าแปลกตามาก
กับประเพณีเขย่าแลแห่นาค
ประเพณีนี้ถือเป็นประเพณีเอกลักษณ์ที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน
สำหรับการอุปสมบทของชาวนครไทยนั้น
มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนจังหวัดใดในประเทศ
ซึ่งชาวบ้านจะใช้แลที่ทำขึ้นจากไม้ประดับ
ตกแต่งด้วยผ้าและอุปกรณ์ตามที่หาได้ในท้องถิ่น
เพื่อให้นาคที่อุปสมบทขึ้นไปนั่ง
โดยขบวนแห่จะใช้วิธีการหามเดินไปตามสถานที่ต่าง
ก่อนนำหน้าเข้าโบสถ์เพื่อทำพิธีอุปชา
ซึ่งตลอดเส้นทางชาวบ้านที่เป็นผู้แห่จะเต้นไปตามจังหวะดนตรี
แล้วเขย่าแลอย่างรุนแรงแต่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน
ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวบ้านว่า
เขย่าจะเป็นการแสดงถึงความตั้งใจของผู้บวช
ที่จะต้องมีความมุ่งมั่นในการบวชเรียน
แม้ว่าจะมีมารพจนก็ไม่หวั่นไหวนั่นเองจ้า
และสุดท้ายกับสุดยอดการแห่นาค
ที่ทำให้ทุกคนต้องเกิดอาการอึ้งทึ่งและเสียว
กับการแห่นาคโหดหนึ่งเดียวในโลก
ประเพณีของชุมชนสู่ประเพณีหนึ่งเดียวในไทยและในโลก
สำหรับแห่นาคโหดที่บ้านโนนสลาวจังหวัดชายภูมิ
โดยมีความเชื่อกันว่าลูกผู้ชายบ้านโนนสลาว
ถ้าจะต้องบวชต้องผ่านการขึ้นแคร่คานหาม
วันที่แห่หน้าโขดจะเป็นวันสำคัญ
ในการที่ทุกคนในหมู่บ้านจะต้องออกมามีส่วนร่วมแห่นาคเข้าวัด
โดยจะใช้คนหนุ่มที่ยังไม่ได้บวชของแต่ละหมู่บ้าน
ที่มีรุ่นพี่บวชมาช่วยกันหามแคร่ไม้ไผ่

และเขย่าโยนนาคอย่างรุนแรง

และถือเป็นการทดสอบความตั้งใจว่า
ผู้บวชจะมีความมุ่งมั่นอดทนจริงจังที่จะบวชแทนคุณบิดามันดาหรือไม่
ตลอดระยะทางสามกิโลเมตร
ซึ่งตัวนาคจะต้องประคองตัวเองไม่ให้ตกลงมา
เพราะถ้าใครตกลงมาถูกพื้นดิน
จะถือว่าขาดคุณสมบัติและไม่ให้บวชค่ะ

ถึงกับนอนดมยาดมเลยก็มี
ถือว่าแปลกและโหดสุดไปเลยจ้า
โอ้โห จริงสงสารนาคเหมือนกันนะคะคุณ

ใช่ต้องผ่านอุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายนะ

โบราณแต่ว่าโอ๊ยเบาหน่อยก็ได้สงสารพ่อนาคนะ
หลังจากที่เข้าโบสถ์เรียบร้อย
พักก่อนอีกนาน สลบ สโลสเลกันไป
ประเพณีดีของบ้านเมืองเรานะคะ